ที่ราชบุรีค่ะคุณผู้ชมผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบสี่ปี
เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เล่นยาด้วยค่ะเกิดอาการคลุมคลั่ง
น่าจะมาจากฤทธิยานั่นแหละทีนี้ทำไงถือมีดดาบอะค่ะ
วิ่งไปทำร้ายชาวบ้านทำลายข้าวของของชาวบ้าน
ตำรวจได้รับแจ้งลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปตรวจสอบ
หลบเข้าไปในบ้านนะคะกะว่าจะซ่อนตัวสุดท้าย
ก็ไม่รอดนะคะตำรวจควบคุมตัวได้ค่ะตำรวจจากสพเมืองราชบุรีนะคะ
พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีเข้าระงับเหตุ
คลุ้มคลั่ง ก่อเหตุใช้มีดดาบทำลายข้าวของของชาวบ้านในหมู่บ้าน
จุดเกิดเหตุเนี่ยปักหมุดกันนิดนึงนะคะในหมู่บ้านชุมชนมหาธาตุสมานาอำเภอเมืองราชบุรี
พอไปถึงนะไปพบผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็พยายามที่จะหลบตำรวจค่ะวิ่งถือมีดดาบเข้าไปในบ้านพักของตนเอง
ทราบชื่อต่อมาผู้ชายคนนี้ก็คือนายสรรยูบัวแก้วอายุสามสิบสี่ปี
ตำรวจเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางพูดจาก่อนพูดจาดีค่ะ
เกลี้ยกล่อมให้นายสรรยูสงบสติอารมณ์ลง
จนกระทั่งนายสรรยูตอนแรกนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าจะยอมแล้ว
วางมีดดาบลงแต่ช่วงจังหวะที่ตำรวจกำลังจะเข้าไปควบคุมตัว
นี่แหละค่ะนายสรรยูกลับใช้มีดดาบฟันไปที่มือของตำรวจนายหนึ่ง
แต่ไม่เข้านะคุณดูนะใช้มีดดาบฟันแต่ฟันไม่เข้าค่ะ
ลอยนิดนิดหน่อยหน่อยแบบนี้จากนั้นนายสรรยูวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ใช้ทั้งตู้ใช้ทั้งเตียงนอนมาขวางปิดประตูเอาไว้
เพื่อไม่ให้ตำรวจเนี่ยสามารถเข้าไปข้างในได้แต่ตำรวจเก่งกว่าค่ะ
เพราะว่ามากันเยอะกว่าเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจตรีคงกริจรุ่งเรือง
สารวัตรปราบรามสพเมืองราชบุรีก็เอาละเกลี้ยกล่อมอีกครั้งหนึ่ง
ลองใหม่สินายสรรยูคราวนี้ยอมแล้วสงบสติอารมณ์นะคะ
แต่ว่าตำรวจเหนื่อยเลยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่าหนึ่งชั่วโมง
นี่ไงควบคุมตัวได้แล้วนะคะสรรยูยอมวางมีดดาบ
วางมีดดาบค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ได้แบบนี้นะคะ
ทีนี้สอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของสรรยูเอางอกแงกแบบนั้นนะคะ
ทราบว่าสรรยูคนนี้อาศัยอยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุคนเดียว
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครระยะหลังนายสรรยูเหมือนมีอาการหลอดยา
ลุ้มคลั่งเมื่อสองวันก่อนก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เพื่อนบ้านบอกสรรยูก็ใช้มีดดาบเนี่ย
วิ่งออกมาไล่ฟันทำร้ายชาวบ้าน อ้าวคุณทำลายข้าวของด้วย
โดยเฉพาะร้านชำของญาติที่เราไปถามเนี่ยนะคะ
ล่าสุดก่อนเกิดเหตุสรรยูเอาอีกแล้วถือมีดดาบ
ยืนนอกบ้านตะโกนด่าชาวบ้านไปทั่วเลยนะคะตัวเองเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยแจ้งตำรวจในท้องที่เอาล่ะสุดท้ายสรรยู
ก็ไปนะไปที่ชอบนะน่าจะเป็นโรงพักน่าจะคุก
เอานู่นยังไม่หายดีเลยยังดีดอยู่เลยเนี่ยนะคะ